ข้าวกงข้าวแกงแกงอะไรเนี่ยใส่พระใช่ไหมฮะ นี่หลานชายสาดน้ำใส่ยาย ค่ะ
แต่หลานชายเนี่ยอันนี้ตั้งใจแน่เพราะว่าติดยาเสพติดอารวาสแล้วคลุ้มคลั่ง
ก็ไปกันหมดกูคนเดียวอะตายวันนี้
อย่าโดนกูตบวะ เอาพ่อแม่กูคืน งั้นกูสาดน้ำยายอยู่แค่ทั้งวันน่ะ
ของกูกูไม่มีตังค์ซื้อเอามาคืนกู
สามป๋อง กูไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวเราก็มาเอาขนมไม่มีอะ สาดกู
งั้นขนมขนมกูจะสาดให้หมดเลย เอาของกูมาคืน
ไหนที่เป็นของกูเอามาคืน กูชาร์จไว้อะหายไปได้ไงวะ
ใครเอางูไปเอามาคืน ใครเอาไปเอามาคืน
นี่ค่ะ คุณยายนี่อายุเจ็ดสิบหกจะแปดสิบแล้ว โอ้โหสงสารคุณยาย
ขาแข้งหลังเหลิงก็ไม่ค่อยดี ทุกวันนี้ยังต้องทำขนมขายนะ
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม หลานชายเนี่ยบ้านอยู่ตรงนั้นอะ
อยู่ใกล้กันเนี่ยนะติดยาเสพติดคลั่งยาเสพติดแบบเป็นแบบนี้ประจำ
แล้วไม่รู้เป็นอะไรวันนี้เนี่ยบอกอะไรชาร์จเชิดอะไรไว้หายก็ไม่รู้
จะให้เอามาคืนยายก็ไม่รู้เรื่อง หาเรื่องหาราวสาดน้ำมาใส่ยาย ค่ะ
ข้าวของที่เตรียมไว้ทำขนมนี่พังเสียหายหมด หลานสาวอายุสิบเอ็ดปีเนี่ย
ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะที่ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนเด็กผู้หญิงร้องไห้เนี่ย
น้องเขาถ่ายคลิปไปด้วยร้องไห้ไปด้วยกลัวไปด้วย นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
แล้วไม่ใช่แค่คุณยายเท่านั้นนะครับ มีหลานชายของผู้ชายคนก่อเหตุอีกคนนึง
ที่อายุสิบแปดปีนี่ฮะ ก็ถูกทำร้ายเป็นประจำ
เนี่ย ญาติพี่น้องเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ ผู้ชายคนก่อเหตุนี่ชื่อนายอนุชาลมศักดิ
หรือว่าในอ้นอายุสามสิบแปดปีนะครับ ติดยาเสพติดแล้วชอบอารวาสคลุ้มคลั่ง
ทำร้ายยายนะทำร้ายหลานชายวัยสิบแปดปี
เออก็อยู่ดีบางทีเอาของหายหาไม่เจอเนี่ย
ทำร้ายเขาอย่างเงี้ยแต่ญาติพี่น้องบอกตัวเองก็ชอบขโมยของในบ้านเนี่ย
ขายเป็นประจำอ่าเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
ตรงที่ไปต่อยไปทำร้ายหลานชายเขานะครับ
ด่าตอนไหนพ่อ มึงด่ากูหนีลูกหมาหลังจะ
มึงด่ากูทำไม เอามันยอมแล้วมันก็ปล่อยมันเด้
หาว่าหลานชายวัยสิบแปดปีไปด่าเขา

เนี่ยทางญาติพี่น้องเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้

ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน

อยู่ที่ตะบนบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทอง

คุณยายลีอายุเจ็ดสิบหกปีที่หลานชาย
ยาเสพติดเนี่ยสาดน้ำใส่นี่ฮะ

คุณยายลีชื่อจริงชื่อมาลีเป้าปานนะฮะ

โอ้โหปัจจุบันนี้ยายก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว

ไปไหนมาไหนต้องเกาะรถเข็นช่วยพยุง

ต้องอาศัยอ่านปากติเอานะ

คนหนึ่งอายุสิบแปดที่ถูกทำร้าย

ที่เห็นว่าเนี่ยคลั่งยา
แล้วก็สาดน้ำใส่ยายมาทำร้าย

ชื่อในอ้นบ้านเนี่ยอยู่หลังติดติด

คือในอ้นนี่ก็มีศักดิ์เป็นญาติยาดของคุณยายลี

ดูตัวเองหน่อยว่าเออเนี่ยทำอะไรลงไปบ้าง
คุณยายลีบอกว่าถูกอ้นหลานชายนะ

เอะอะอารวาสโวยวายด่าทอ

ถือไม้มาขู่จะทำร้ายยาย

จะบุกมาทำร้ายยายบอกยาย
ไม่รู้จะทำยังไงยายก็เงียบอย่างเดียว
ถียงไม่ได้หรอกเพราะตีนมือมันใหญ่ เดี๋ยวมันตบอะ บางทีล้มไปถูกเราเนี่ย

คือน้องสมมุติว่าชื่อน้องตังกันแล้วกันนะ

เนี่ยมีศักดิ์เป็นลุงของน้องเขา

น้องเนี่ยถูกทำร้ายเมื่อสามสิบพฤศจิกายน
ตอนนั้นเข้าไปห้ามลุงอ้นเนี่ยแหละ

มาทุบตีทำร้ายมาเตะต่อยน้องตังทันที

ตบหน้าคือกะว่าถึงขั้นแบบ
จะโยนตกน้ำลงน้ำเลยอะ
จับกดพื้นเอาเข่ากดพื้น

จนตอนนั้นต้องบอกยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว

ถามว่าเอาแล้วทำไมที่บ้านไม่โทรแจ้ง
ตำรวจให้มาจัดการกับในอ้น
คือน้องตังบอกว่าที่บ้านก็โทรแจ้งตำรวจกันนะ

ก็แน่นอนแล้วฮะก็คุมตัวไป
คุมตัวไปเสร็จแล้วก็ปล่อยมา

มาตามขั้นตอนในอ้นก็กลับมาอยู่บ้าน

คือเมื่อวานเนี่ยในอ้นเนี่ย

แต่ทีนี้พอเสร็จแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้
คือไม่เจอตัวแล้วไปไหนแล้วไม่รู้ คือเขาก็ทำแบบนี้ทุกคนในบ้าน คือตำรวจเขาก็รับไป แล้วก็ไปปล่อยหน้าปากซอยบ้าน
ตำรวจรับใช่รับที่ว่าผมโดนทำร้ายครับ
ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ไปปล่อยหน้าปากซอยให้เดินกลับมาเอารถแล้วเข็นออกหายไปเลย
คือเขาปล่อยทำไมแทนที่จะเอาไปโรงพัก
อยากให้ เอาเข้าเข้าสักทีหนึ่งถ้าหากอยู่ก็ต้องมีคนในบ้านต้องไอ้นี่เหมือนกัน
กลัวยาเขาไอ้นี่ครับ เป็นไอ้นี่คืออะไรครับ
เสียครับคือกลัวยายเป็นอย่างเดียวเขาคือเป็นโรคหัวใจด้วย
กลัวเขาจะมาทำร้ายคนในบ้านเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ ใช่คือต้องตายกันก่อนไหมถึงว่าจะเอาจับได้อย่างนี้
เผื่อพี่สพบางบัวทองจะชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ
เพื่อจะสื่อสารกันผิดพลาดคลาดเคลื่อนอะไรยังไงแต่ว่าน้องตังเขาบอกว่าวันที่ผมถูกลุงอ้นทำร้ายเนี่ย
เขาแจ้งตำรวจมากันตำรวจก็พาตัวลุงไปแล้ว ยังไม่ทันถึงโรงพักเลย ปล่อยหน้าปากซอย
ตกลงมันยังไงกันนะฮะท่านผู้ชมครับ เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีคนถ่ายคลิปก็คือหลานสาวคนหนึ่งของคุณยายลี
น้องสาวของตังเขา น้องบอกว่าสงสารยายมากเนี่ยคลิปที่ถ่ายเนี่ยที่ยายถูกลุงอ้นสาดน้ำใส่เนี่ย
โอ้โหถึงขั้นถ่ายไปร้องไห้ไปสงสารยายเหลือเกินแล้วไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในคลิปนะ ยายเนี่ยถูกทำร้ายเป็นประจำ
ตัวน้องก็ยังเด็กไม่รู้จะทำยังไงเวลาเกิดเหตุการณ์ทีก็หวาดกลัวเวลานอนอยู่บ้านก็หวาดระแวง
กลัวว่าลุงอ้นเนี่ยจะบุกมาทำร้ายมาหาเรื่อง เวลาไปโรงเรียน ก็กังวล กลัวว่ายายอยู่บ้านคนเดียวจะถูกในอ้นเนี่ยบุกมาทำร้ายแล้วใครจะช่วย
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยจัดการในอ้นเนี่ยให้แบบจริงจังสักทีนึง เอามีคุณป้าอยู่ที่บ้านด้วยนะในละแวกบ้านเขาก็อยู่กันหลายคนนั่นแหละ
แม่แต่แม่ในอ้นนี่มันก่อเหตุนะนี่นี่ป้าต๋อยนะป้าต๋อยเนี่ยป้าต๋อยบอกกติบอกป้าต๋อยเนี่ยคือน้าของอ้นนะตามศักดิ์นะความจริงก็เลี้ยงอ้นมาตั้งแต่ยังเล็กอะ
โชว์ของลับเลยนี่อย่างนี้เลยนี่นี่ปืดเข้าไปนี่
แต่ จะจะโชว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วอ้นเนี่ยเขาจะเหมือนกับเขาจะกลัว
ป้าบอกป้ามีวิธีส่วนตัวคือเปิดผ้าฆ่าอ้นอ้นจะวิ่งหนี
อันนี้ป้าต๋อยบอกไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ คนอื่นจะไปลอกเรียนแบบนะ
คุณเข็มมาสอนอย่าไปลอกเรียนแบบ อันนี้เฉพาะวิธีป้าต๋อยเขา
แล้วนอกจากจะทำร้ายญาติพี่น้องแล้วในอ้นนะยังเป็นโจรขโมยข้าวของในบ้าน
ถังแก๊สก็เอาไปขาย ต้นไม้ก็เอาไปขาย ช้อนซ่อมมันยังเอาไปขายเลยฮะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยป้าต๋อยบอกมีเรื่องเดียวครับ ฤทธิ์ของยาฮะยาบ้ายาเสพติด
มันเอาก้อนหินเฟี่ยงเอาไม้เฟี่ยง มาหนหลังเนี่ยมันกลับรถชน หนก่อนก่อนมันเอากระถางเฟี่ยง
เราสู้มันไม่ได้เราเหนื่อยแล้วเราก็เปิดประถุงให้มันดูมั่งแก้ผ้าให้มันดูมั่ง
มันก็วิ่งหนีไปแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยไง
ก็เป็นวิธีของส่วนบุคคล ส่วนบุคคลเลยฮะ
ก็วิธีเอาตัวรอดนะจะได้แบบปลอดภัยไงก็ทำทุกวิถีทางให้แบบตัวเองรอดไม่โดนทำร้ายอะ
นี่ฮะเหมือนกับในอ้นมันอาจจะตกใจหรือเปล่าเฮ้ยป้ามาไม้ไหนวะเนี่ยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับ กำนันสุวัฒน์ทวีศักดิ์ศรีกำนันตำบลบางรักใหญ่เจ้าของพื้นที่นี่ฮะ
แล้วก็พมจังหวัดนนทบุรีด้วย หลังจากทราบเรื่องทราบข่าวนะ
ทีมข่าวของเราก็ประสงค์ประสานแจ้งข้อมูลแจ้งเรื่องไป
วันนี้มาหาคุณยายลี มาดูหลานของคุณยายลีที่บ้าน
เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยนะแล้วก็สัญญากันว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวในอ้นเนี่ยจนกว่าจะเจอ
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีเพราะถือว่าตอนนี้เป็นบุคคลอันตราย
เดี๋ยวหากันทั้งวันทั้งคืนเลยนะทางกำนันสุวัสดิ์บอก
ผู้นำชุมชนเนี่ยแจ้งกันหมดแล้วนะตำรวจตำรวจเดี๋ยวจะหมุนเวียนกันมาดูแลความปลอดภัยของคนในพื้นที่ให้ด้วย
เดี๋ยวกระจายกำลังตามหาตามบ้านเพื่อนของในอ้นด้วย
คือบ้านเพื่อนเขามีอยู่ห่างไปสักกิโลนึงไปดูแล้วไม่เจอตัว
มีข้อมูลบอกว่าในอ้นเนี่ยชอบไปอยู่ที่วัดบางรักใหญ่นะไม่เจออีกไปที่วัดก็ไม่เจอ
คือพระที่วัดบอกว่าในอ้นเนี่ยจะมาที่วัดบ่อยเนี่ยคือมาขอข้าววัดกิน
เวลามาก็บางทีก็ดูพูดจาดีนะ แต่เมื่อต้นเดือนเนี่ยมีอยู่รอบนึงในอ้นมาขอข้าววัดกิน
นั่งคุยอยู่กับพระรูปหนึ่ง คืออยู่ๆคุยกันอยู่ดีๆนั่งคุยกับพระอยู่ดี
ขึ้นมึงขึ้นกูฮะ อยู่ดีแบบคลั่งขึ้นมาขึ้นมึงขึ้นกู
ขู่จะทำร้ายพระฮะ
ปกติเขาเขาเขาเข้ามาเขาก็คุยดีนะเขามากินข้าวแล้วเขาก็ไป
เขามาเขาบอกว่า พระเนี่ยอะไร ทำตัวไม่สำรวมอะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็ด่าว่า
กูกระทืบเลยมึงเป็นพระภาษาอะไรอะไรอย่างเงี้มึงต้องสำรวมหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เขาบอกผมพี่ว่าเขาอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ำที่ที่ผ่านมา ทำไมอยู่ดีเขาถึงพูดอะคะ
เขาบอกว่าอะไรนะเขาไปสร้างวิรกรรมมาเยอะเขาพูดอย่างนี้ที่บ้าน
เขาบอกว่าน้าก็เป็นสายสืบมากินเหล้าเขาก็โดนกระทืบโดนอะไรอย่างเงี้ยอืม

รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ บอกตำรวจสพบางบัวทองจังหวัด
นทบุรีได้บ้านในอ้นเนี่ยปลูกติดกับบ้านเครือญาติสี่ห้าหลัง
บ้านในอ้นเขาจะอยู่ด้านในสุดบ้านไม้สองชั้นสีฟ้านี่หลังนี้
นะ คืออยู่คนเดียวในอ้นเขาอยู่คนเดียวนะ
แล้วเราเข้าไปดูเนี่ยท่านผู้ชมครับมีข้อความเขียนเอาไว้แถวกำแพงบ้านนะ
นี่ติไปดูนี่เห็นไหมติไปยืนดูอยู่นี่ บางข้อความเห็นแล้วน่าตกใจ
ฆ่าลูกหลาน นี่เขียนเอาไว้ฆ่าลูกหลาน ติดยาบ้านี่เขียนเอาไว้อย่างนี้
ในอ้นอยู่คนเดียวนะฮะไม่มีอาชีพอะไร ขอข้าววัดกิน หรือไม่ก็มาเอาเงินจากยายลี นะ
เวลาได้เงินมาเอาไปทำอะไรก็ไม่ต้องสืบซื้อยาบ้ามาเสพ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้
โอ้โหปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้นะอันตรายนะเป็นบุคคลอันตราย
ถูกต้องครับ แล้วในบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับใช่ไหม มันไม่ใช่แค่เรื่องของในอ้นไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวนี้
มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแบบโอ้โหหลายชุมชนหลายพื้นที่เหลือเกิน
เราเล่าข่าวลักษณะแบบนี้บ่อยมากมันเป็นปัญหางูกินหางแล้ววนไปแบบนี้
ก็ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากแล้วทุกที่เนี่ยล้วนบอกตรงกันบอกว่ายาบ้ามันถูกมาก
มันถูกซะจนไอ้พวกนี้แบบคือไปไถเงินใครมาได้ไปเอาเงินจากญาติพี่น้องมาได้
แค่สิบยี่สิบร้อยสองร้อยเนี่ยมันซื้อยาบ้าเสพได้แล้ว ค่ะโอ้ อะคุณ